กินล้างบาง
กินล้างวาง

งสาม เฮ้ย
สวัสดีพี่น้องชาวสยามทุกๆท่าน
ข้าชื่อแซคชุมแพร

ข้าก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อให้ข้ายาวซะเหลือเกิน
และวันนี้ข้ามีกิจกับแม่หญิงท่านหนึ่งนัดกันว่าจะมากินล้างบางกันที่
เมืองอโยธยาเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา
นอกจากประวัติศาสตร์แล้วที่นี่เต็มไปด้วยร้านอาหารที่เด็ด
ดังโดนของอร่อยให้กินอีกมากมาย และเพลานี้แม่หญิงของข้า คงจะรอข้าอยู่เป็นแน่แท้
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปพบกับแม่หญิงของข้ากันดีกว่า ไปกันเลย
แม่นางผู้นี้ช่างดูงดงามเหลือเกิน

ตายแล้วคุณพี่ เออ เอ่อ
อยากจะทราบว่าชื่อเสียงเรียง

ข้าชื่อ แอร์สี

ไหลและงวยงงแห่งศรีอโยธยาค่ะ
คุณพี่ ชื่อของแม่นางนี่ยาวกว่าถนนไปบ้านค่าย
ก็ไม่มีอะไรจะให้เป็นที่ระลึกนะคะ
พูดธรรมดากันดีกว่านะคะ ได้ค่ะอีแซค พามาไกลเหลือเกินวันนี้ ดีเลยครับ ใช่
คนพิเศษต้องพามาไกลอยู่แล้วครับผม อ๋อคนพิเศษ อ่า
และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่แอร์นะครับอยู่ที่จังหวัด นะครับ พระนครศรีอยุธยา
เรามากินล้างบางถึงกับที่นี่เลยนะครับผมในร้านแรกที่เราจะมากินในวันนี้นะครับ
เป็นร้านดังนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม พี่แอร์พร้อมไหมครับ ค่ะคุณ
พร้อมค่ะ ร้านใส่ตลาดใส่ที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปกินให้หมดบ้าง
ในกินล้างบาง
กินล้างบางวันนี้แซคชุมแพจะพาคุณผู้ชมไปกินของอร่อยทั่วสารทิศ
ในสโลแกนที่ว่าดัง เด็ด โดน และร้านดังร้านแรกที่พามากินในวันนี้
เขาดังที่เมนูอาหารที่อร่อยจนต้องบอกต่อ
และดังในหมู่สายคาเฟ่
ที่ต้องพกกล้องแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันถึงที่นี่
นั่นก็คือร้านบ้านป้อมเพชร
ร้านอาหารที่แต่งด้วยสถาปัตยกรรมจากอิดสีส้ม
ผสมผสานกับงานไม้สุดคู
พร้อมด้วยอาหารอร่อยที่มีให้เลือกหลากหลาย
แต่ก่อนจะไปล้างบางขอพี่แอร์แวะเป็นนางแบบให้น้องแซคก่อนนะครับ

โอ้
เดี๋ยวมาเริ่มจากเมนูแรกของเราก่อนปลาเนื้ออ่อน ชีชู
ชูชี ชูชีครับผมนี่
ปลาเนื้ออ่อนชูชีเมนูถึงรสถึงเครื่อง
ปลาเนื้ออ่อนไซส์ใหญ่พิเศษราดชูชี
เข้มข้นด้วยกะทิที่แตกมันและพริกแกงรสเผ็ดหอม
ลังการตั้งแต่จานแรกเลยนะเนี่ย

เดี๋ยวแอร์แกะให้ไหม

ปลาเนื้ออ่อนนี่เป็นเป็นปลาที่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันกินง่าย
แล้วก็ปกตินะครับผมทางขอนแก่นปลาเนื้ออ่อนจะเห็นแค่ตัวละสองนิ้วบ้างสามนิ้วบ้างครับ
คือร้านนี้ ปลาเนื้ออ่อน ตัวใหญ่มากครับผม ใหญ่ มาก
อะพี่ให้แซค ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวมาชิมนะครับผมปลาเนื้ออ่อนของเรา

ความหวานมีความมันของกะทิมีความเข้มข้นของกะทิมากครับ
พี่รู้มาว่าร้านนี้เนี่ยนะเขาทำเครื่องแกงเองด้วยแล้วมันรู้สึกว่าเนื้อเครื่องแกงเนี่ยมันเข้าเนื้อด้วย อ่าถูกไหม ครับผม อ่า
ครับผมเดี๋ยวเรามาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้นี่นะเป็นกุ้งแม่น้ำย่างถ่าน หอม ครับผม
หอมถ่านเลยเขาเสิร์ฟ คู่มากับนี่ยั่วๆ มัน

แล้วก็มีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาบอกเป็นสูตรโบราณ

เปิดตัวจานที่สองด้วยกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เบิ้มมันเยิ้มล้นล้น
เนื้อหอมนุ่มด้วยขั้นตอนการย่างที่พิถีพิถัน
พิเศษด้วยน้ำจิ้มเครื่องเคียงที่ไม่เหมือนใคร
ซีฟู้ดรสเด็ดและสะเดาน้ำปลาหวาน
จะเผ็ดแซ่บหรือหวานหอม
เลือกเอาได้เลยจ้า
กุ้งแม่น้ำย่างถ่านครับผม

เดาน้ำปลาหวานนะครับต้องทานคู่กันกับ กุ้งแม่น้ำย่างถ่าน
ปกติแล้วพี่แอร์ชอบทานอาหารประเภทไหนครับ

นี่ค่ะคุณแซคดิฉันแกะอย่างนี้
ปรา ว้าว
เอามันอะมาคลุกนี่
ใช่ ครับผม เขาบอกว่าสะเดาเนี่ยนะเป็นสูตรเด็ดของเขาแล้วก็สูตรโบราณ

หอมมากความถ่านอะ จริง อ่า
นี่ครับกุ้งตัวใหญ่เน้นจ้า
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด

และตามด้วยครับน้ำปลาหวานนะครับ
คือกุ้งมีความสดมีความหวาน
บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือมันเข้ากันมาก

และนี่ครับผมเมนูต่อมาครับ

เนื้อปูสดจากสุราธานี
คลุกเคล้ากับเครื่องแกงหอมมัน
เจือเผ็ดเล็กน้อยอร่อยกำลังดี
เด็ดทุกทีที่ลิ้มลอง
แกงคั่วเนื้อปู
อ่าดิฉันตักให้คุณดิฉัน ได้
ครับผมปกติมันจะมีแกงคั่วหอยขม

ปูนี้เนี่ยนะส่งตรงมาจากสุราชเลย

เมนูปลาทูผัดสายบัวครับผม

เมนูสูตรโบราณหากินยาก
ปลาทูเลาะก้างเนื้อนิ่มผัดน้ำมัน

เดี๋ยวพี่แอร์นะครับเป็นผู้หญิงนะครับ

กินปลาแล้วเขาบอกว่าจะสมองดี

สนะที่นี่เขาเหมือนรวมเอาวัตถุดิบที่แบบว่า

จากทั่วสารทิศมาอยู่ที่ร้านนี้หมดเลย

ปูก็มาจากสุราธานี

ส่วนผมก็มาจากขอนแก่นไม่เกี่ยวกันนะครับ

ใส่บัว รู้สึกกรอบกรอบ อ่าหวานไหมครับ

เห็นไหมกรอบๆอะ

สายบัวก็มีความกรอบมีความหวาน

แล้วก็นำมาผัดแล้วก็แกะกล้างออก

นี่เลยครับแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับ

ปิดท้ายด้วยแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย
แกงเขียวหวานที่ผ่านการเคี่ยวจนหอม

ซึมซับเข้าไปในตัวลูกชิ้นปลากราย

ขนมจีนและไข่เค็ม
อร่อยเฉียบ
เลิศอะพี่ขอโรตีก่อนเลย โรตีนะครับผมนี่เลย
หยิบให้เป็นพวงเลยครับ นี่ ไข่เค็มไหมครับ เอ อเลิศ
ไข่เค็มก็ได้มา นี่เลย มาครับพี่แอร์ครับ
มาเลยราดมาเลย
ชอบอะ ลูกชิ้นปลากายเขาคือกรอบดึงๆเหมือนกัน

เพราะว่าลูกชิ้นเขาเหมือนไม่ได้ผสมแป้งเยอะอะเหมือนเน้นเนื้อหน่อย
มีแต่เนื้อ ไม่เผ็ดแล้วก็ความหวานของกะทิกำลังพอดี
ส่วนลูกชิ้นนะครับก็มีแต่เนื้อปลาเน้น
อันนี้เด็ดจริงแป้งโรตีเนี่ยโรตีมันจะมีความพิเศษอะ
กินกับแกงเขียวหวานปุ๊บเนี่ยมันแบบเออมันมันนัวมันอร่อยมาก จริง ๆ
โอ้โหชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับผม
บอกได้เลยว่าร้านดังร้านบ้านป้อมเพชรอร่อยเฉียบ

สวัสดีค่ะ แอนนะคะ เจ้าของร้านบ้านป้อมเพชรที่อยุธยาค่ะ
ร้านบ้านป้อมเพชรนะคะ จริงๆแล้วเราตั้งใจจะสร้างบ้านป้อมเพชรขึ้นมาเนี่ย
เป็นในส่วนของร้านอาหารจุดเด่นของร้านก็คือเป็นเมนูกุ้งเผา
แล้วก็อาหารไทยไทยเมนูโบราณเมนูดั้งเดิม
นำวัตถุดิบหลายๆที่เนี่ยมารวมกันที่นี่
นอกจากนั้นบ้านป้อมเพชรยังเป็นโรงแรมแปดห้องด้วย
เพราะฉะนั้นมาบ้านป้อมเพชรเนี่ยที่เดียวมีทั้งร้านอาหารและโรงแรมอยู่ในที่เดียวกันได้เลยค่ะ
ยังไงก็แวะมาทานอาหารที่บ้านป้อมเพชรนะคะรับรองอร่อยเฉียบค่ะ
บ้านป้อมเพชรอยู่ติดกับป้อมเพชรถนนอู่ทองอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ร้านเปิดทุกวันเวลาสิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
ร้านสวยงามวิวดีอาหารอร่อยแบบนี้สายชิมสายแชะห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่แอร์ครับร้านดังร้านแรกของเราครับ
สุดยอดต้องบอกว่าอิ่มทั้งบรรยากาศอิ่มทั้งรสชาติของอาหาร
แต่ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะแซคปกติเนี่ยพี่เป็นคนกินน้อยนะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมากินล้างบางทั้งทีพี่เนี่ยจะกินที่พุงแตกเลย
วันนี้เห็นพี่แอนกินเยอะมากมากเลยนะครับและในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
พี่แอร์นะครับแล้วก็ร้านอาหารเด็ดของเราอะไรจะเด็ดกว่ากันไปดูกันครับ
กินล้างบาง
Xin chào สวัสดีครับแอมเอียวแองฉันรักเธอนะครับผม。
ว่าแต่ว่าจะให้ผมพูดภาษาเวียดนามอยู่คนเดียวแหละครับ
แล้วพี่แอร์พี่สาวแสนสวยของผมไปไหนล่ะครับ
หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าครับผม
สงสัยไปรอผมอยู่ข้างในแล้วครับผมไปดีกว่าครับ
ร้านอันเกิมเวียดนามิสคาเฟ่
เป็นร้านอาหารเวียดนามสไตล์คาเฟ่
ที่เจ้าของร้านนั้นนำวัตถุดิบแท้ส่งตรงมาจากเวียดนามกันเลยทีเดียว
คำว่าอันเกิมเป็นภาษาเวียดนามแปลว่ากินข้าว
ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า
เลยดีกว่าครับ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ เป็นเจ้าของร้านอันเกิง
คาเฟ่ธรรมดา แต่นุชกับหุ้นส่วนอะเรามองเห็นว่าในอยุธยายังไม่ค่อยมี
ร้านอาหารเวียดนามเท่าไหร่เราก็เลยอยากจะให้จังหวัดเรา
ได้ทานอาหารเวียดนามกันที่ร้านนะคะนำเข้าของมาจากเวียดนาม
ไม่ว่าจะเป็นแผ่นแป้งแหนมเนืองเส้นหมี่ฮอยอันเส้นเฝอ
แล้วก็อีกหลากหลายอย่างเลยค่ะพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ
แล้วก็นำเข้ามาจากเวียดนามซึ่งความเด็ดของแป้งที่ร้านเราอะ
คือละลายในปากไม่ต้องแช่น้ำนะคะ คือถ้าลูกค้ามากินร้านเราเนี่ย
เหมือนกับว่าได้ไปเวียดนามจริงๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบินไป

นี่ นี่ นี่

ก็แซกช้าพี่ก็เลยเนี่ยจัดเมนูเด็ดมาให้แล้วเนี่ย
อยู่ตั้งนานขออนุญาตถอดหมวกก่อนได้ไหมครับ

เอาจริงนะไม่คิดว่าจะได้กินอาหารเวียดนาม
ต้นตำรับแบบนี้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พี่แนะนำอันนี้เนี่ยไม่เคยกินมาก่อน

หม้อไฟหอยอันน้ำซุปร้อนรสกลมกล่อม
อุดมด้วยเนื้อสัตว์และเครื่องเทศ

สดแล้วคล่องคอเรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดี

ตกใจหมดนึกว่าน้ำร้อนลวกปากซะอีก
มันอร่อยมันสดชื่นมาก
รสชาติเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะนึกไม่ค่อยออก

แต่อันนี้เนี่ยเขาให้ความเปรี้ยวเนี่ย

ผมเปรี้ยวหวานของสับปะรดใช่ไหมครับ ใช่

มันจะชมชำล่ำลือจริงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม

แหนมเนืองสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนร้านไหน
แหนมเนืองเสิร์ฟพร้อมเครื่องผักแน่นแน่น
และเส้นหมี่ขาวทีเด็ดอยู่ที่แผ่นแป้งแบบพิเศษ
ส่งตรงจากเวียดนาม
ที่สามารถห่อเครื่องและกินแบบกรุบกรอบได้ทันที
แถมน้ำจิ้มก็ไม่เหมือนใคร
เป็นสูตรเฉพาะเปิดมิติใหม่

สนุกกับการกินจริงครับ

ไม่เก๋เลยที่นี่เนี่ยนะเขาเอาแป้งเนี่ยนะ
ไม่ต้องจุ่มน้ำดูนะบางมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ละลายในปาก ไม่ได้โม้อะไม่เชื่อลองดู
หยิบนี่นะคะ แหนมเนืองมา อ่า
วางแบบนี้วางขวางแบบนี้ ใส่สับปะรด
และที่สำคัญ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณคะ

ก่อนที่จะกินน้ำจิ้มของเขาเนี่ยแนะนำให้บีบส้มจี๊ดลงไป อุ้ย

ที่นี่เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมส้มจี๊ดแทนมะนาวทั้งหมด
เพราะว่าคนเวียดนามเขาใช้ส้มจี๊ดไง

เออเขาไม่ค่อยใช้มะนาว ใช่ อ๋อใช้ความหอมของส้มจี๊ด
อ่า เออนี่คุณคะ
กินแล้วนะนี่ห่อแบบนี้นะคะอยากใส่ผักอะไรก็ใส่เลย

กลับกลับบ้านกล่องหนึ่งคุณพี่
งอะมีความกรอบ แต่กินเข้าไปแล้วมันละลายในปาก อ่า

เป็นหมูล้วนนะไม่ผสมมันหมูไม่ใส่แป้งทำสด ใหม่ ทุกวัน ว้า ว
น้ำจิ้มเนี่ยนะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลย
ลองชิมครับ
ทีเด็ดอยู่ที่แป้งแล้วก็น้ำจิ้มครับ

แป้งมีความบางมีความกรอบแล้วก็มีความออกหวานหวานนิดนึงนะ
ฉันอะไปสั่งกินอาหารเวียดนาม
แต่เชื่อไหม ในชีวิตเกิดมาไม่เคยกินอาหารเวียดนามรสชาติแบบเนี้ยอร่อยมากจริงๆ คือเข้ากันมากครับ
ที่ขอต่อด้วยนี่เลย ข้าวผัดเวียดนามคุณ อะไรครับ ของแปลกหาย

หมูหยอง บีบส้มจี๊ดเข้าไปนิด มีติดใจ สีเสอเห็นไหมมันก็จะแบบว่ามีความ ส้มจี๊ดนี่ราด มีส้มจี๊ดอีกแล้ว คือมีส้มจี๊ดเกือบ
ทุกเมนูเลยนะครับที่นี่ครับใช่อย่างนี้
คลุก คุณขาข้าวผัดเวียดนามแอร์ก็ไม่เคยกินมาก่อน
มีส่วนผสมของนี่นะคะหอมเจียวหมูหยอง
หมูหยอง ผักชีลาวแล้วก็มีกากหมูอย่างนี้
คลุกหน่อยคลุกให้เข้ากันนิดนึงมา
แค้นครับกินน้ำก่อนไหมครับ ตอนแรกกิน
จะจะเหมือนข้าวหมกไก่ไหมไม่เหมือน
มันจะมีแบบว่าเครื่องแซมอะวัตถุดิบต่างอะ ครับ
ที่ผสมออกมาแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
ให้ความหอมขมิ้นแล้วก็หอมกากหมูแล้วก็หมูหยอง
เวลากินเข้าไปเนี่ยบางคำเนี่ยมันก็จะมีความหวานของหมูหยอง
แล้วบางคำก็จะได้ความกรอบของกากหมู

ผมขอเมนูน้ำดีกว่าครับต่อไปนะครับผม
ก๋วยจับยวนนะครับผมมาชิมเลยดีกว่า
เครื่องแน่นมาพร้อมกับน้ำซุปกระดูกหมูร้อนๆสดคล่องคอกินแล้วฟินสุดๆ
เหมือนได้ไปถึงฮานอยกันเลยทีเดียว
และที่ขาดไม่ได้นี่ครับ ไข่ออนซอนนะครับผม

สุดยอดคุณนี่ สุดยอดพิธีกร
ผม เป็นไง

เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะใช้เส้นสด
แล้วก็ใช้เป็นเส้นแบนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นน้ำซุปกระดูกหมูต้มจนเปื่อยนะคะ
ทานกับไข่ออนเซนเนี่ยโอ๊ย
อย่างเส้นก็มีความหนึบความนุ่ม
น้ำซุปนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเข้มข้นอร่อย
ต่อไปอันนี้ดีกว่าไม่เคยกินมาก่อน

ขนมถ้วยยวนของว่างยอดฮิต
แป้งหนึบนวดจนเป็นเนื้อเดียว

และกากหมูหนึบหนับเคี้ยวเพลินเจริญใจ

ลักษณะของขนมมันก็คล้ายกับขนมถ้วยนะ

คุณเป็นพิธีกรคุณภาพจริง

หมูทรงเครื่องนี่คือแบบชูวัตถุดิบเลยอะ

น้ำสลัดสูตรพิเศษสดชื่นดีต่อสุขภาพครับผม
อันนี้เป็นสลัดต้นตำรับสลัดจากเมืองดานัง
เขาบอกว่าน้ำสลัดเนี่ยนะที่เขาเอามาคลุกเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลย
หยิบมาแค่นี้นะได้กลิ่นหอมของงา

มีความรู้สึกว่าคล้ายกับสลัดญี่ปุ่น
กลายเป็นแบบว่าสลัดแบบเวียดนามไปเลยอะ

ร้านอาหารเวียดนามแท้ที่อร่อยมงลงจนอยากให้มาลองกินดู
บอกเลยว่าแต่ละเมนูทางร้านพิถีพิถันคัดสรรวัตถุดิบและปรุงมาเป็นอย่างดี
เสิร์ฟถึงปากอร่อยถึงท้องอร่อยเฉียบครับคุณผู้ชม
ร้านอันเกิมเวียดนามิสคาเฟ่เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบโมงถึงสามทุ่ม
อร่อยกับอาหารเวียดนามสูตรดั้งเดิมที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้รับประทานกัน
ที่สำคัญตกแต่งร้านสวยงามและอาหารอร่อยจนต้องพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า
งอนหลำจริงๆครับ

ต้องบอกว่าร้านเนี่ยนะบรรยากาศดีมากและที่สำคัญอาหารเนี่ยงอนหลำมาก
โอ้โหอร่อยถึงนอนหลับเลยเหรอครับ

งอนหลำแปลว่าอร่อยมากในภาษาเวียดนาม
เอาเป็นว่าคุณโอเคยังวันนี้พอใจยัง ยัง

เอาเป็นว่าเดี๋ยวร้านหน้าเดี๋ยวพี่พาแซคไปเอง
รับรองว่าร้านเนี้ยแซ็กต้องโดน

ถ้าอยากรู้ว่าโดนอะไรพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
หุยเราต้องโดนแน่นอนเลย
กินล้างบาง

อืมจ้า จ้า เป็นอะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาไหน
พี่บอกว่าผมจะโดนไงครับ พี่

ว่าร้านนี้นะจริงๆเขาเปิดมาไม่นาน

เฉพาะของคุณแม่ของเจ้าของร้าน เขาทำเองและที่สำคัญนะเขามีเมนูเด็ดที่ร้านอื่นไม่มีด้วย
จะชักช้าอยู่ทำไมล่ะครับตอนนี้ผมอยากโดนแล้วครับผม
เข้าไปเลยดีกว่าครับ ไปเลย ดีกว่าครับไป เข้าไปดู พร้อมๆกัน เลยค่ะ
ร้านหอมกลิ่นหอมกลิ่นขนมสมกับชื่อร้านเลยครับ
ร้านขนมไทยประยุกต์ที่เปิดมาได้ไม่กี่เดือนเท่านั้น
แต่รสชาติอร่อยสมกับที่คุณแม่เจ้าของร้านตั้งใจทำ
ทุกเมนูออกมาอร่อยจนน่าประทับใจ
และไม่หวานเกินไปให้สายหวานกินกันได้เพลิน
พร้อมดื่มด่ำไปกับวิวของวัดราชบูรณะช่างลงตัวกันจริงๆเลยครับ
สวัสดีค่ะนะคะดิฉันกนิกามีสมสิทธิ์นะคะ
เป็นเจ้าของร้านหอมกลิ่นซึ่งขนมไทยของเรา
จะเป็นขนมไทยที่ประยุกต์ขึ้นมาจากของดั้งเดิม
เราเพิ่มลูกเล่นสีสันและความสวยงามเข้าไป
เคล็ดลับความอร่อยของเราเราจะหวานน้อย
ซึ่งจะสามารถทานได้ตลอดไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่เบื่อ

นี่พร้อมนะ กินมากๆเลยต้องบอกว่าที่ร้านนี้นี่นะคะ พร้อมแล้วครับ
จริงมีเมนูเยอะกว่านี้นี่หยิบมาเพียงแค่ส่วนหนึ่ง

เพราะว่าเป็นไอศครีมเต้าหวยมะพร้าวอ่อนทับทิมกรอบ

ประเดิมด้วยเมนูคลายร้อนกันก่อนเลยครับ
กะทิหอมมันสดชื่นเคี้ยวเพลินกับมะพร้าวอ่อนและทับทิมกรอบ
ทานกับไอศครีมเย็นๆจัดแต่งสวยงามทานแล้วชื่นใจแน่นอน

ได้ครับได้ครับ

คือไอศครีมครับมีความหวานมีความหอม

มีความเย็นชื่นใจมากครับผม
แล้วก็ทับทิมกรอบอะคือกำลังดี

เดี๋ยวเรามาที่เมนูต่อไปเลยดีกว่า
ขนมพกากรองขนมไทยประยุกต์ไส้ถั่วกวน
อร่อยหลากสีสันสวยงาม
หวานหอมนำมาบรรจงจับจีบให้เป็นกลีบบางซ้อนกันคล้ายดอกพกากรองเป็นที่มาของชื่อนั่นเองครับ
ขนมผักกากองนะครับนี่ กินเลย

มันมีความหอมแบบราบละมูนละลายในปากโว้ยเถอะ

ชิมเลย ผักเยอะ เป็นไง หอมเนาะ

ใช่แป้งตัวข้างนอกเนี่ยมันหนึบหนึบหนึบหนึบเนาะ

ขนมดอกดินขนมหากินยากที่ว่ากันว่ามีให้กินแค่ปีละครั้ง
ทำจากดอกดินพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางยา
มีรสชาตินุ่มหนึบหอมกลิ่นดอกดินอ่อน
ทานคู่กับมะพร้าวจะไม่ว้าวได้ยังไง
เขาบอกว่าเป็นแบบว่าไฮไลท์ของที่นี่เพราะว่าหากินยากมาก
พี่เองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ดอกดินเนี่ยเขามีที่มาที่ไป ครับ
เขาเนี่ยนะคะไปเอามาจากดอกไม้ที่ชื่อว่าดอกดินนี่แหละ
น้ำของเจ้าดอกดินเนี่ย เอามาทำเป็นขนม อ่า
อ่า นี่นี่ นี่
เป็นแบบนี้นะคะแอนตัดมาครึ่งหนึ่งก่อน

จะมีความขนมชั้นผสมกับเปียกปูนมันหนึบอะบอกไม่ถูก
มีความเหนียวมีความหนึบแล้วก็มีความหอมมีความหวานอยู่นิดนึง
ต่อไป ไม่เคยเห็นที่ไหนนี่ เด็ดมากๆ ขนมเปียกปูนครีมกะทิไข่แมงดา เมนูอะไรครับ อ่า
ขนมเปียกปูนครีมกะทิไข่แมงดาขนมเปียกปูนใบเตยหอมเนื้อหนึบนุ่ม
และหอมใบเตยสุดสุดหวานไม่มากแต่งด้วยครีมกะทิเค็มอ่อนอ่อน
ท็อปบนด้วยไข่แมงดาจิ๋วรสชาติละมุนละมัย
ไม่เคยเห็นที่ไหนนี่ข้างหน้าเขาไม่ได้เอาไข่แมงดามาจริงนะ
ครับคือ แต่ว่าเหมือนเขาเอาแบบว่าเทคนิคของการทำแบบ ทองหยอด ทองหยอด อ่าครับผม
ถ้าใครสังเกตนะครับนี่จะเห็นเหมือนทองหยอดลูกเล็กๆนะครับโรยอยู่ที่หน้าครีมขาวๆนี่นะครับ
เป็นไงครับ มีความสดชื่น อ่า ใช่ แล้วก็มีความหวานหวานของไข่แมงดาด้วย อืม หอมใบเตย
ใช่มันดีมากอะ ชอบมากเลยอ่ามันละมุนละไมนะ
ต่อไปเลยดีกว่าค่ะคุณแซคอยากกินอันไหนต่อ
ต้อง นี่ไหมม่วงอำพัน

ม่วงอำพันธ์ทำจากมันม่วง
กวนรสชาติหอมแบบไทยตรงกลางบีบตกแต่งด้วย
มอนครีมติดด้วยทองคำเปลวอร่อยสวยงามจริงๆครับ ข้างนอกเนี่ยนะ
ตัวแป้งเนี่ยเขาทำมาจากมันม่วง
ส่วนข้างในเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเลมอนครีม อันนี้ไม่เคยกิน เก๋อะเหมือนเป็นลูกผสมอะอันเนี้ย มีความเป็นขนมฝรั่งผสมกับขนมไทยอะอ่าครับ อ่า

ปกติขนมไทยจะไม่ค่อยมีเปรี้ยวใช่ไหม

นี่ อืม

มีความเป็นยุโรป ทางฝรั่งเศส ใช่

อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอชิมทองชมพูนุษย์ก่อนดีกว่า
ทองชมพูนุษย์ขนมมงคลโบราณอีกชนิดหนึ่ง
ที่มีความละไม้คล้ายทองเอก
เรียกได้ว่าเป็นทองเอกจากไข่ขาวครับผม
อันนี้นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นขนมมงคลโบราณ

ทองเอกที่จะเป็นญาติกับทองโท
เล่นมุกอีกแล้วโยนอะไรมา
เออเป็นขนมมงคล เธอ อ่า

กับอารัวแต่ว่าไม่ได้กรอบเท่า

กรอบข้างนอกนะแล้วก็เหนียวข้างใน

Signature มาแล้ว

ที่มีรสชาติใบเตยหอมละมุน

ด้วยตาลตะโนดจากเมืองเพชร
เจือกลิ่นหอมและความกรุบกรอบของอัลมอนด์แบบยุโรป
ข้นข้นด้วยความมันของกะทิรสชาติแปลกใหม่
แต่ยังคงกลิ่นอายเสน่ห์ดั้งเดิมของขนมไทยห้ามพลาดจริงครับ
เขียวเมคาเนี่ยนะคะเมนูนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเปียกปูน
เขาทำออกมาเป็นสามชั้นข้างบนกับข้างล่างก็คือเป็นเปียกปูนนั่นแหละ
แต่ตรงกลางเนี่ยเขาทำเป็นครีมกะทิอัล
รูขีดอีกแล้วอะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ไง๓ชั้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ร่อยมากอร่อยมาก
งั้นผมขอชิมสักอัน อืมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
บ้าเอา เนี่ย ไม่ได้เอาพลาสติกเข้าไป โอเคครับผมมา
หนึ่งสองสาม
อืม อืม อืม อืม อืมอืมอืมอร่อยจริงครับ เอ้ยดิ้น ดิ้น ดิ้นดิ้น
อร่อยจริง ตรงกลางคือแบบว่าเป็นแบบอัลมอนด์อะมันเก๋อะ
เป็นครีมกะทิอัลมอนด์อะเมนูนี้เนี่ยเขาเพิ่งทำขายไม่นานนี้นะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็คือไฮไลท์เลย มีความหวานมีความหอมของกะทิ
แล้วก็มีไส้ของอะไรสักอย่างที่ได้เคี้ยวอะ แอลมอนด์นะครับ แอลมอนไง
แอลมอนด์ไงถั่วแอลมอนด์ อ๋อผมก็แอลมอนด์นึกว่ามะนาวซะอีก
เลมอน อ๋อนั่นเลมอนนะ
และตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ทานมากันทุกเมนูแล้วนะครับ
เพิ่มความหวานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่แอร์ครับ
อร่อยมากๆ ตอนนี้มันแบบว่าพอได้กินขนมหวานๆแล้วมันมีพลัง
กระปี้กระเป๋า อยากปล่อยของ แอะแอะเลยใช่ไหมครับผม
และในช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงตลบหลังครัวรัวตะหลิวนะครับผม
วันนี้ภารกิจของพวกเราสองคนจะเป็นอะไรนะครับผม
ไปชมกันเลยครับ อ่าอยากไปคอ
ล้างบางขนมกันไปแล้วก็ถึงเวลาตลบหลังครัวรัวตะหลิว
ภารกิจของวันนี้ก็คือทั้งสองคนจะต้องช่วยกันทำลูกชุบ
เมนูเด่นของขนมไทยให้ออกมาสวยน่ากิน
ถูกใจคุณแม่เจ้าของร้านหากถูกใจทางร้านหอมกลิ่น
จะมอบส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้า ยี่สิบ ท่านแรก
สมัครมาเรียนเวิร์คชอปทำลูกชุบกับคุณแม่
มาเอาใจช่วยทั้งสองคนให้ทำภารกิจนี้สำเร็จด้วยนะครับ

เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับแม่กัน แม่กันสวัสดีค่ะ อ่า
นมที่เราได้กินทั้งหมดคือฝีมือของแม่กัน และได้ยินข่าวมาว่านะครับผม
เราเป็นลูกศิษย์คู่แรกนะครับของแม่กันเลยนะครับผม
ที่จะได้มาเรียนทำ ลูกชุบครับผม ไม่ อยากจะ เชื่อคุณคะ
แม่เพิ่งเปิดหลักสูตรวันนี้และจะปิดลงวันนี้เหมือนกันค่ะ
ไม่ปิดครับต้องเปิดต่อสิครับผม ไม่ปิดค่ะเปิดต่อค่ะ
แม่ลองดูว่าถ้ามีลูกศิษย์แบบนี้แม่จะสามารถสอนได้
อ๋อใช่ครับแต่วันนี้แม่ต้องเป็นคนให้คะแนนนะ
ขออนุญาตถามขั้นตอนของการทำลูกชุบหน่อยค่ะทำยังไงบ้างคะ
วันนี้ลูกชุบนะคะ เรากวนถั่วมาให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
พร้อมที่จะปั้นได้เลยปั้นตามจินตนาการของตัวเอง

หรืออยากจะปั้นนอกเหนือจากผลไม้ก็ได้
หลังจากที่ปั้นเป็นรูปร่างที่เราต้องการแล้ว
แม่ได้เตรียมสีผสมอาหาร
ใช้ผู้กันจุ่มน้ำจุ่มสี
ระบายที่ลูกชุบ
เสร็จแล้วเราก็นำตัวที่เราลงสีเรียบร้อยแล้ว

เพื่อให้ตัววุ้นเคลือบลูกชุบที่เราทำเสร็จออกมา
ก็จะเป็นลูกชุบตามที่เราต้องการค่ะ
เกณฑ์การตัดสินนะคะ ลูกชุบที่ดี
เนื้อลูกชุบจะต้องเป็นมันเงาวาวสีธรรมชาติค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ

คุณแอร์ก็เลือกปั้นเป็นรูปผลไม้ตามแบบลูกชุบไทยโบราณ
ด้วยความที่มีพื้นฐานทางด้านทำขนมอยู่แล้ว
งานนี้น่าจะผ่านบททดสอบของคุณแม่ไปได้แบบสบาย
แต่ติดตรงที่เจ้าแซคนี่แหละครับ
ลูกชุบจะออกมาเป็นอย่างไร

งั้นผมก็ไม่บอกเหมือนกัน

ปั้นเป็นรูปอะไรกันเนี่ยเจ้าแซค
แต่ที่แน่ไม่น่าใช่ผลไม้แล้วล่ะครับ
ต้องมาดูว่าพิธีกรของเรา
รังสรรคเมนูลูกชุบนี้ออกมาเป็นแบบไหนกันแน่

สุดท้ายออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เป็นลูกชุบที่หลุดโลกทีเดียวเชียว

จะถูกใจหรือปวดใจมากกว่ากันนะครับเนี่ย

พวกเราสองคนก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

ให้คุณแม่คอมเมนต์นะครับว่า
พวกเราสองคนทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ

ลูกแอร์นะคะสวยงามนะคะอ่านี่ขนาดครั้งแรกนะคะ
ทำบ่อยๆรับรองได้ว่ามืออาชีพเลยค่ะ

อันนี้ของ แซ อันนี้ ล่ะ อันนี้ของผมครับแม่
ให้อธิบายหน่อยสิคะ
อันนี้เป็นการจินตนาการของผมเองครับผมอยู่ใน
ผมเป็นคนที่ชอบแบบเรื่องอะไรลี้ลับ
เรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์อะไรพวกนี้ครับผม
อันนี้ก็คือแบบการเผาพริกเผาเกลือ
อันนี้ก็เนื่องด้วยความเสน่หา

นี่ถ้ามีเวลาจะปั้นควายธนู
นะแม่แต่ว่าไม่ทัน
แม่ตัดสินเลยนะครับว่าพวกเราสองคนจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม

วันนี้นะครับถือว่าภารกิจของพวกเราสองคนนะครับ
ถือว่าสำเร็จนะครับ

ทำลูกชุบกับคุณแม่กันนะครับยี่สิบท่านแรกนะครับผมรับไปเลยนะ
พี่แอร์ครับเป็นยังไงบ้างครับที่มากินล้างบางในวันนี้ครับ
สนุกมากเลยต้องบอกว่าพี่ชอบมากเลยนะ
ได้มาเรียนทำลูกชุบได้แต่งตัวย้อนยุค

ก็ดีใจเหมือนกันครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสนะครับผม
ได้มาออกเดทนะครับกับพี่บีแอ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่แอร์มากเลยนะครับ
ที่มา ร่วมรายการกินล้างบางกับเรานะครับผม
และครั้งหน้านะครับผมแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับ
จะไปร้านเด็ดดังโดนที่ไหนนะครับ

ผมอะบางใสร้านใสที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่

ใน กินล้างบาง
หอมกลิ่นร้านคาเฟ่ขนมไทยน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดเอาใจสายหวาน
และเพลิดเพลินหอมกลิ่นไปกับบรรยากาศกรุงเก่า
เปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็น
อร่อยและได้รูปสวยจากวิวและขนม
แวะมาร้านนี้เลยครับ
และวันนี้ทั้งสองคนก็กินล้างบางจากสามร้านเด็ดดังโดนไปทั้งสิ้น
เมนูอิ่มฟินกันเลยล่ะครับ
ครั้งหน้าแซ็คจะไปกินล้างบางที่ไหนกับใคร

เสาร์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม
เราอยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับ
จังหวัดนครนายก นครนายกมีดีอะไรห่างจากเมืองกรุงมาไม่ไกลมองไปทางไหนก็สดใส
ผมจะพาท่านผู้ชมและพี่หอยนะครับไปพบกับร้านอาหารที่

ผมจะพาพี่หอยนะครับไปตลบหลังครัว

ถ้าอร่อยมีอะไรให้ผม

มีของพิเศษ
ทำไมต้องผูกมือให้มันดูแบบเออ ให้มันยาก

ในกินล้างบาง